คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการใช้บริการ
ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่หรือวินมอเตอร์ไซค์กันหน่อย
ข่าวนี้น่าจะเรียกไลน์ เรียกคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊ก ได้เป็นอย่างดี

ใช้บริการไม่ว่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์รถแท็กซี่
เคยเจอปัญหาอะไรยังไงบ้างบอกกันมา
วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังสองเรื่อง
เรื่องแรกเป็นเรื่องแท็กซี่ชักดาบ
ชักดาบที่ว่าไม่ได้แบบว่าเบี้ยวไม่จ่ายเงินนะ

เอาอาวุธ เอาอาวุธมาค่ะคุณ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังส่วนอีกเรื่องหนึ่ง

เพราะว่าผู้โดยสารเขาเรียกใช้บริการ
จากเอกมัยจะไปแถวเรียบด่วน
ระยะทางตรงนั้นไม่เท่าไหร่เลยสิบกว่ากิโลสิบห้ากิโล
ค่าโดยสารที่วินมอเตอร์ไซค์เรียกเนี่ยคือ แปดร้อย บาท

เดี๋ยวไปดูคลิปช่วงที่เขาต่อรองราคากันหน่อยค่ะ

เพราะผมนั่งไม่เคย ตายครับ

โอ้โหผมช่วยพี่พี่ช่วยผมยังไงอะผมกลับไปไง

ผมรู้ว่ามันไกลแต่ผมไม่เคยนั่งมาขนาดนี้ครับ
แปดร้อยผมเพิ่งเจอครับนี่แหละ

ทีแรกเนี่ย พี่ลดให้แล้วน้องก็ก็คนละครึ่งทางไงคนละสามร้อยไง เพราะวันนี้รถมันติดไงรถมันติดด้วย
ถ้าผมรู้ว่าแปดร้อยผมไม่มาแต่ทีแรกแล้ว
ผมนั่งแท็กซี่มาง่ายกว่าผมสู้ได้ห้าร้อยอะพี่

วิ่งเที่ยวเดียวก็กลับบ้านไปนอนได้ละมั้ง

คือเนี่ยเป็นคลิปเหตุการณ์ระหว่างผู้โดยสารกับวินมอเตอร์ไซค

ค่าโดยสารมันแปดร้อยบาท

ตอนนั้นเรียกวินมอเตอร์ไซค์จากเอกมัย
ให้ไปส่งแถวถนนเรียบด่วนรามอินทรา
ระยะทางตรงนั้นเอาจริงคุณผู้ชมมันก็สักประมาณสิบ สิบกว่ากิโลไม่เกินสิบห้า กิโลเมตรอะค่ะครับ
แต่ปรากฏว่าพี่วินเรียกไปแปดร้อยมันแพงไปไหม
ถ้าเกิดว่าแพงสุดนะคือเขาบอกว่าน่าจะสักประมาณ สองร้อย สามร้อย เนี่ยยังพอไหวอยู่
แต่ทีนี้ทีมข่าวก็ inbox ไปเลย ไปถามเนี่ยใน เฟซบุ๊ก ช่างบาสจี๊ดจ๊าดเนี่ยนะคะ
ก็ทราบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็จ่ายไปนะจ่ายไปในราคาห้าร้อยบาทก็ยังแพงอยู่ดีอะ
คือเขาคิดอย่างนี้ครับคุณคือในเฟสที่โพสต์เนี่ย
เขาบอกว่าในคลิปเป็นการโต้เถียงกันระหว่างผู้โดยสารและวินมอเตอร์ไซค
เกี่ยวกับค่าโดยสารโดยที่ทางวินมอเตอร์ไซค์ที่ราคา แปดร้อย บาท
เพราะนั่งจากเอกมัยไปตลาดเรียบทางด่วนระยะทาง ยี่สิบ กิโล
นั่งมาสองคนตกคนละสี่ร้อยคูณสองก็คือแปดร้อยบาท
คิดเป็นคนแบบนี้ เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์แรกนะ คิดเป็นคนนะฮะ
แต่ท้ายที่สุดเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าจ่ายไปห้าร้อยถูกไหม
ก็ตกคนละสองร้อยห้าสิบอย่างนี้ค่ะ

กรณีนี้เป็นผู้โดยสารกับโชเฟอร์แท็กซี่
คุณแล้วผู้โดยสารเนี่ยท้องอยู่ด้วยนะคะ
เป็นเรื่องราวที่เขาโพสต์เตือนภัยกันบอกว่าเจอแท็กซี่คนนี้อารมณ์ร้อน
ขับรถก็เร็วพูดจาก็ไม่ดี
ไล่ลงจากรถแบบยังไม่ถึงจุดที่หมายปลายทางเลยค่ะ
มีการชักดาบด้วยก็คือชักอาวุธออกมาขู่อีก

ว่าผู้ชายคนนึงพร้อมกับภรรยาที่ตั้งคันเก้าเดือน

ขึ้นจากตรงข้ามตลาดนัดเจริญสายห้า
เพื่อให้ไปส่งแถวการประปาสายห้า
แล้วก็ระหว่างทางที่ขึ้นรถมา
คนขับแท็กซี่เนี่ยพยายามพูดแบบเหมือนกับเขาขับ

ถึงหรือยังอย่างนี้ตลอดทางเลยค่ะ

พอคนขับเลี้ยวเข้าผิดซอยเนี่ย
อารมณ์เสียมาพูดจาไม่ดีใส่ผู้โดยสาร

แล้วผู้โดยสารเขาก็ลงจากรถไป

พยายามชักอาวุธคือเหมือนกับเหมือนกับดาบอะ

ถ้าเกิดว่าพบแท็กซี่สีเหลืองเขียวคันนี้

อย่าใช้บริการเพราะว่าอาจจะเจอเหตุการณ์ไม่ดีได้

ทางหน่วยงานทางขนส่งก็ต้องไปตรวจสอบด้วยนะคะ